คุณผู้ชมคะเราตามความคืบหน้าให้นะคะกรณีที่มีเด็กผู้หญิงอายุห้าขวบตกลงมาจากชั้นสิบสองที่โรงแรมแห่งหนึ่งแถวแถวพัทยานะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงตีห้าเมื่อวานนี้ทางคุณพ่อของน้องไม่เชื่อว่าน้องตกลงมาเอง
ตำรวจก็เลยต้องไปขอตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดของทางโรงแรมแล้วก็ได้ภาพนี้มานะคะ
เราจะให้ดูเท่าที่ดูได้นะคะก็คือโรงแรมแห่งหนึ่งแถวแถวพัทยาอำเภอบังละมุงจังหวัดชนบุรี
น้องผู้หญิงห้าขวบนะคะใส่เสื้อสีส้มกางเกงขาสั้นสีฟ้าเดินออกมาจากห้อง
คือห้องอยู่ชั้นสิบสองแล้วประตูห้องมันปิดนะคะน้องพยายามจะเปิดแต่เปิดไม่ได้
ก็เลยวิ่งตรงไปที่ระเบียงแล้วก็วิ่งกลับมาที่ห้องอีกครั้ง
จากนั้นน้องปีนระเบียงนะคะแล้วก็พลาดลื่นเกาะขอบระเบียงแล้วก็ตกลงไปข้างล่างค่ะ
คือสันนิษฐานว่าน้องอาจจะ คิด ว่าฝั่งเนี้ยอาจจะมีทางที่จะไปไหนได้สัก น้องน่าจะ ไม่รู้
ใช่ด้วยความเป็นเด็กอะนะคะคือตัวเล็กมากยังไม่พ้นระเบียงเลยอะศีรษะน้องอะนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นตีห้าเมื่อวานนี้ เหตุการณ์นี้ทางครอบครัวเสียใจมากนะคะ
คือพ่อเนี่ยไม่เชื่อว่าลูกสาวจะตกลงไปเองแจ้งความเอาไว้แล้วที่สภ.เมืองพัทยา
ล่าสุดพันธุ์ตำรวจเอกประวิทย์ช่อเสงผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรเมืองพัทยาบอกว่า
ก็ได้เชิญคุณพ่อของน้องมาดูกล้องวงจรปิดแล้วทีนี้คุณพ่อก็ไม่ติดใจอะไร
เพราะว่าก็เห็นภาพว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะก็เลยคาดว่าน้องน่าจะอาจจะไม่รู้
อาจจะซุกซนแล้วก็พลัดตกลงไป แล้วก็จากการสอบปากคำอะนะคะ
ก็ทำให้รู้ว่าคุณพ่อเป็นตำรวจนะคะเป็นดาบตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดศรีสเกต
เลี้ยงรุ่นที่พัทยาแล้วก็ไปพักที่โรงแรมนี้ช่วงเกิดเหตุคุณพ่อน่าจะนอนหลับ
เพราะอาจว่าจะเหนื่อยนะคะนอนหลับก็ไม่รู้ว่าลูกตกลงมา
พนักงานโรงแรมเป็นคนไปเคาะประตูเรียกนะคะคุณพ่อถึงรู้
อาการของน้องตอนนี้ยังสาหัสอยู่ค่ะเพราะว่าแขนกับขาเนี่ยหักนะคะ
คุณพ่อก็เฝ้าดูอาการอย่างใกล้ชิดค่ะ
ต้นเนี่ยครับก็ข้อเท็จจริงเป็นที่ยุติแล้วนะครับว่าเรื่องนี้เป็นอุบัติเหตุ
เนื่องจากความซุกซนและความไร้เดียงสาของน้องนะครับ ก็มีการปีนขึ้นไปบนระเบียงนะครับ
แล้วก็เอามือจับไว้ที่ขอบ ระเบียงตึกนะครับมือก็ หลุดแล้วก็ตกลงมานะครับ
เป็นอุบัติเหตุชัดเจนครับไม่ได้เกิดจากการฆาตกรรมหรือความผิดทางอาญานะครับอันนี้
ผู้กำกับสพเมืองพัทยาก็เลยฝากเรื่องนี้ให้เป็นอุทาหรณ์นะคะ
พ่อแม่ผู้ปกครองจะต้องดูแลเด็กอย่างใกล้ชิด
เพราะบางทีเด็กก็ซุกซนตามภาษาเด็กอะค่ะ
อาจจะไม่เข้าใจว่าจุดไหนไปได้ไปไม่ได้ยังไง
ก็อาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุลักษณะแบบนี้นะคะ